เมื่อวานนี้เห็นข่าวที่บอกว่าปฏิบัติการเด็ดปีกมังกรใช่ไหมฮะ

คุณรู้ไหมแบบนี้พอมันมีข่าวมาคนประชาชน
เราจะรู้สึกว่ามันก็ไม่แปลกที่บางคนทำไมถึงหลงเชื่อแก๊งพวกนี้

หวั่นใจมากนะฮะแล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์อีก
แต่ก็โอเคถูกจับ ดำเนินคดีไปแล้ว โอ้โฮ
เชื่อไหมครับวันนี้เอาอีกแล้วฮะจับอีกครับ
คราวนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยรวบตัวหนุ่มอายุ สามสิบสอง ปี
เป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์แล้วเป็นระดับที่เขาให้ตำแหน่งเป็นระดับผู้เชือด

คือตำแหน่งที่คอยปิดเคสให้เหยื่อโอนเงิน
จะเป็นสายสุดท้ายที่เหยื่อจะต้องหลงเชื่อ
และปิดเคสเอาเงินจากเหยื่อให้ได้
เรียกว่าเป็นตัวเอกในแก๊งเลย

ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล
หัวหน้าชุดปฏิบัติการที่ ห้า ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ

เขาหลอกตัวอ้างว่าเป็นตำรวจระดับผู้กำกับการโรงพักที่เชียงรายฮะ
หลอกให้เหยื่อโอนเงินนี่เป็นหนึ่งในแก๊งคอร์เซนเตอร์
และอ้างตัวเป็นตำรวจนะ ความเสียหายรวมแล้วฟังตัวเลขนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดล้านบาทฮะ หลอกเหยื่อไปได้เกือบเกือบหนึ่งร้อยหกสิบล้านจำนวนผู้เสียหายเบื้องต้นคือสามคนนะสามคนนี่โอ้โห ได้ไปเป็นเกือบสองร้อยล้านเนี่ย ปีหกห้าคือปีนี้ช่วงเดือนเมษายโอ้โฮ นเขาไปหลอกข้าราชการครูเกษียณ ได้เงินจากเหยื่อไปสิบเอ็ด ค่ะ
และต้นเดือนตุลาคมเนี้ยฮะไปหลอกคุณหมอเป็นผู้หญิงที่ชุมพรได้ไปอีกร้อยเอ็ดล้านบาท โอ้โหดูสิฮะ อื้อฮือ
หลอกเหยื่อแต่ละคน ตำรวจสืบทราบจนทราบว่าในเบียร์เนี่ย
เป็นระดับตำแหน่งที่เรียกว่าผู้เชือด คือหลอกให้เหยื่อโอนเงินในขั้นตอนสุดท้าย
มีชาวไต้หวันเป็นหัวหน้า
พาพนักงานคอลเซ็นเตอร์คนไทย ซึ่งในเบียร์เองก็เป็นหนึ่งในคนไทย แล้วคุณทำ กับเพื่อนร่วมชาติแบบนี้เหรอเนี่ย อืม
พาในเบียร์หลบหนีออกจากช่องทางลับนะฮะกลับมาที่เมืองไทย
ในเบียร์สารภาพครับเขาเริ่มต้นข้ามไปกัมพูชาผ่านช่องทางธรรมชาติ
แล้วก็ย้ายมาทำงานที่ตึกประตูดำ
แล้วก็เริ่มอ้างตัวเป็นตำรวจระดับผู้กำกับการของโรงพัก
ใหญ่สุดในโรงพักของเชียงรายนะฮะ
จนหัวหน้ามีเขามีหัวหน้านะ หัวหน้าเห็นถึงความสามารถเออไอ้นี่มันมีแววเว้ย

จิตใจมันโหดเยี่ยมมันหลอกแล้วเนียน
เป็นระดับผู้เชื่อดคอยปิดเคสให้เหยื่อโอนเงิน
ปกติมันจะมีเบอร์แรกขั้นแรกโทรมาก่อนอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่
ถ้าเหยื่อยังไม่เชื่อรู้สึกเอกใจจะโยนต่อไปให้สายที่สอง
และสายที่สามก็จะมาปิดเคสให้เหยื่อหลงตายใจให้มากที่สุด

ทำรายได้จากการหลอกผู้เสียหายโอนเงินได้เดือนละเท่าไหร่รู้ไหมครับ
ค่ะ เท่าไหร่คะ โอ้ เจ็ดถึงแปด ล้าน เคสใหญ่ สาม เคสในช่วงปีนี้
นั่นคือเงินที่เขาฟาดไป ดูสิฮะเดือนละ เจ็ดถึงแปด ล้าน
แล้วแลกมากับอนาคตที่ต้องมาจบเหตุตรงนี้มันคุ้มไหม
ตำรวจแจ้งข้อหาครับร่วมกันช่อกงประชาชน
แสดงตัวเป็นคนอื่นร่วมกันเป็นอั้งยี่ร่วมกันเป็นซ่องโจร
ข้อหานี้โทษหนักนะฮะ แล้วก็ร่วมกันในแก๊งกวนอาชญากรรมข้ามชาติ
และนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จรวมถึงร่วมกันฟอกเงิน
ดูสิฮะข้อหายาวเป็นหางว่าวถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ไม่รอดครับเบียร์ฮะ อืม ขายเพื่อนร่วมชาติด้วยกันเองเนาะอืม
ดีแล้วที่จับได้ค่ะขอให้จับเพิ่มได้อีกด้วยนะครับ